แต่จะพาไปดูหิ่งห้อย

พาไปดูหิ่งห้อยกันหน่อยอยู่ในกรมทหารปืนใหญ่ที่สอง

พรมโยธีจังหวัดปราจีนบุรี

ชอบเที่ยวกลางคืนแบบนี้ ดูกันดีอย่ากระพริบตานะ
โทรทัศน์ที่บ้านคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะคะ

ตัวเป็นเลยมันอาจจะไม่ค่อยชัด

รักษาพระองค์ค่ายพรมโยธี
อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ
ช่วงใกล้จะพบค่ำก็จะมีประชาชน
ไปรอชมหิ่งห้อยจำนวนมากเลย

ค่ายทหารแห่งนี้นับแสนแสนตัว

เพจแบกกล้องเที่ยว

เป็นต้นไปเราจะพบฝูงหิ่งห้อย

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

ซึ่งการชมหิ่งห้อยเนี่ยธรรมชาติ

เฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้น

ประมาณไปจนถึงหนึ่งเดือนเสร็จนะคะ
คุณผู้ชมก็จะอยู่ในช่วงนี้ที่ฝนตก
ชุกหน่อยซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะ

แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก

หรับหิ่งห้อยที่ปรากฏ อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นับแสนแสนตัวนั้นก็เริ่มเกิดมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วครับเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ปลูกป่าอยู่ประมาณห้าสิบไร่นะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นป่าไม้เบญจพรรณคือป่ากฐินณรงค์ มี ป่าหลากหลาย
ก่อนเข้าหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนนี่
ช่วงที่หิ่งห้อยเขา โตเต็มวัยนะครับ
แล้วก็ในพื้นที่รอบๆค่ายส่วนใหญ่ก็
เป็นสวนผลไม้ครับก็จะมีการใช้สารเคมีโดยแพร่หลาย เพราะฉะนั้นหิน
มาดูนักท่องเที่ยวกันบ้างนักท่องเที่ยวที่เดินทางไป
เดินทางไปจากกรุงเทพมหานครเลยเขาบอกว่า
คือตั้งใจที่จะมาถ่ายภาพหิ่งห้อยให้เห็นกับตาด้วยตัวเองเลย
แต่ว่าถ่ายภาพออกมาเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะไม่ได้สวย

ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นนะให้ไปดูด้วยตาของตัวเอง
มันจะสวยงามกว่ามันจะระยิบระยับกว่า
เพราะว่าอย่างที่บอกบางคนเอาโทรศัพท์มือถือ
เอากล้องถ่ายรูปไปเนี่ยถ่ายเปิดแฟลตอย่างนี้
มองไม่เห็นนะคะคุณผู้ชมแนะนำว่าอย่าเปิดแฟลตถ่ายรูปเลย
ไม่เห็นหรอกหิ่งห้อยให้ไปดูด้วยตาดีกว่า

อย่างรูปที่เราเห็นมันสวยมากเพราะว่ากล้องเขาหรือว่าช่างภาพ

ถ้าเราไปแล้วจะถ่ายกลับมาเองอย่างนี้มันก็ไม่ ค่อยเห็นไม่ค่อยสวยอืม
เหมือนตาเราเห็นไปเก็บภาพความทรงจำไว้ด้วยตาของเราดีกว่า